ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกี่ยวข้องกับเด็กเล็กเหมือนกันค่ะ สิบเอ็ด เดือนเอง แล้วถ้าเกิดเด็กเล็กนะ ถ้าเกิดมีไข้สูง จนทำให้ชัก อันนี้อันตรายมากเลยนะคะ แล้วคลิปที่จะให้ ครับ ครับ
คุณผู้ชมดูต่อไปเนี้ยถ้าไม่ได้ตำรวจแย่แน่ คุณยายบอกแบบนี้ค่ะไปขอความช่วยเหลือกับตำรวจ ครับ
เอาหลานวัยสิบเอ็ดเดือนเนี่ยพาไปโรงพยาบาลค่ะ ครับ
น้องชักน้องลมชัก ในระหว่างทางขออนุญาตนำส่ง มามงกุฎวัฒนะ

ชัก ชักพักหนึ่งอะ อ่าฮะ

ครับผมครับไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมีอะไรช่วย
รับเด็กชักหน่อยฮะ ไป
ผมมาเลย
คุณผู้ชมท้ายที่สุดมาถึงโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้ปลอดภัยนะคะแล้ว
จังหวะที่อยู่บนรถคุณยายแบบกอดหลานอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
คลิปนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเราก็ถามคุณยาย
ของเมื่อวานนะคะคุณยายผู้ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยคือคุณยายชะบา
บอกว่าหลานมีอาการตัวร้อนนะพามาหาหมอที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแล้ว
ตอนช่วงเช้าพอกลับบ้านไปปั๊บช่วงบ่ายเนี่ยหลานวิ่งเล่นอยู่ที่บ้าน
ปรากฏว่าหลานล้มลงแล้วก็ช็อกทีนี้ตกใจมากค่ะตอนนั้น
ก็เลยให้ญาติเนี่ยนะพาขึ้นรถกระบะจากบ้านพักแถววงแหวนสามโคกอะค่ะ
จะกลับไปโรงพยาบาลทีนี้พอรถออกมาตรงถนนกาญจนาพิเศษ
เห็นรถตำรวจทางหลวงก็ขับคู่กันมาแล้วบีบแตรเลยค่ะ
ขอความช่วยเหลือคิดว่าถ้าเกิดว่าไปรถตำรวจจะถึงเร็วกว่าแน่นอน
แล้วตำรวจก็มีการจอดรถสอบถามพอรู้ปุ๊บตำรวจรีบพาส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
แล้วถามว่าคุณยายตอนนี้อาการของหลานเป็นยังไงบ้าง
คุณยายบอกว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ
หมอก็ให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาลอีกคืนนึง
แม่จะตามมาเฝ้าขอบคุณมากเลยตำรวจทางหลวง
ที่นำหลานส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
ดังนั้นชื่นชมหน่อยค่ะตำรวจนายนี้คือดาบตำรวจประยูน
ขลุกเอียดนะคะซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่
ที่สถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงคือ

เจอรถกระบะของคุณยายพอตีคู่มามาบีบแตรขอความช่วยเหลือก็เลยรีบให้ความช่วยเหลือจน